คุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดย่านสำโรงใต้สมุทรปราการนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่พระรูปหนึ่งกำลังทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
คือแบบโอ้โหทั้งเตะทั้งต่อยอะไม่ยั้งอะ เป็นพระพระจริงจริงใช่ไหมคะ
เป็นพระจริงเลยนะครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวัด
ที่จับเอาไว้ได้เห็นไหม คือผู้ชายคนนี้เขาสติไม่สมประกอบ นะ ค่ะ
อายุก็เยอะแล้วแหละนะแต่ว่าสติไม่สมประกอบนะครับ
โดยพระที่ทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้โมโห เพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้
แกล้งไปรังแก่ลูกชายของตัวเองที่บวชเนรอยู่ที่วัด เดียวกันนี้
ถูกต้องคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่
ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
หลังจากที่เพจเฟซบุ๊กแจ้งเหตุสมุทรปราการนำคลิปมาลง
คลิปยาวประมาณหนึ่งนาทีนะครับ คุณนัทพงศ์ไปที่วัดแห่งนี้
ได้พบกับท่านรักษาการเจ้าวาดของวัดนะครับ ท่านบอกว่าพระที่ก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าพระสาธิต ซึ่งหลังเกิดเหตุก็มาสารภาพแล้วนะครับ
ว่าทำร้ายร่างกายผู้ชายที่อยู่ในกล้องก็คือในเบิร์ตจริง
ในเบิร์ตเป็นเด็กวัดที่สติไม่สมประกอบ โดยพระสาธิตอ้างกับท่านรักษาการเจ้าวาด
บอกว่า เห็นในเบิร์ต ที่เป็นเด็กวัดที่สติไม่สมประกอบ
นั่งเล่นอยู่กับลูกชายวัยเจ็ดขวบของตัวเองที่กุฏิ
แต่เล่นกันไปเล่นกันมายังไงก็ไม่รู้มีการยื้อแย่งของเล่นกัน
แล้วลูกชายของพระสาธิตซึ่งบวชเป็นเนรอยู่ล้มลงแล้วร้องไห้นะครับ
พระสาธิตเห็นเหตุการณ์เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็เอาเรื่องกับในเบิร์ตเลย
ทำร้ายร่างกายตามที่ปรากฏในคลิป หลังเกิดเหตุมีพระลูกวัดรูปอื่นอื่นเห็นนะครับ
ก็เลยมาระงับเหตุมาห้ามก่อนที่ในเบิร์ตก็จะกลับบ้านไป
แล้วไปบอกคนในครอบครัวซึ่งครอบครัวของในเบิร์ตเขาไปแจ้งความไว้ที่สพสำโรงใต้
เพื่อดำเนินคดีกับพระสาธิตฐานทำร้ายร่างกาย
ส่วนพระสาธิตหลังเกิดเรื่องเก็บข้าวของเครื่องใช้ ไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ก็ไปพร้อมกับลูกสองคนลูกชายที่บวชเนรอยู่ที่วัดที่สำโรงใต้นี่แหละ
แต่พระองค์ที่เจ้าของกล้องเนี่ยเขาเห็นเพราะว่าเนร
ไปเล่น ไปยื้อกระเป๋าเขาก็จะมีกระเป๋าสะพายใช่ไหมเบิร์ตเนี่ย
เด็กก็ไปยื้อไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เบิร์ตมันก็หงุดหงิดอะ
ก็มีการผลักกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ล้มเนรล้มไปล้มไปเขาก็
อะไรลักษณะนี้นะ สำหรับในเบิร์ตที่ถูกพระสาธิตทำร้ายนะครับ
รักษาการเจ้าวาดวัดบอกว่าในเบิร์ตเป็นชายอายุสามสิบสองปีก็เป็นเด็กวัดคนหนึ่ง
มีบ้านอยู่หลังวัดแต่ว่าสติไม่สมประกอบนะครับ
มีบัตรผู้พิการยืนยันได้ชัดเจนนะครับเป็นบัตรที่รับรองจากสถานพยาบาลชัดเจน
คุณนัทพงศ์ก็เลยพยายามตามหาในเบิร์ตนะฮะวันนี้ก็หาทั่ววัดก็ไม่เจอนะครับ
อ่าก็มีวินจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าในเบิร์ตไม่มาที่วัดหลายวันแล้ว
ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ปกติต้องมาที่วัดทุกวัน ค่ะ
มานั่งเล่นอยู่แถวเนี้ยแถววัดแถววินแถวเนี้ย ค่ะ
ส่วนลักษณะนิสัยของพระสาธิตชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ปกติก็เป็นพระที่ดีรูปหนึ่งนะก็ทำอะไรให้วัดหลายอย่าง
ก่อสร้างต่อเติมนู่นนี่นั่น ประตูกำแพงวัดอ่า
ก็ทำร่วมกับช่างเพราะว่าพระสาธิตบอกว่าเคยเป็นช่างมาก่อนอืม
แต่มีข้อเสียที่เห็นอยู่เสมอเหมือนกันก็คืออารมณ์ร้อนอ่าอ่า
คุณนัทพงศ์ก็เลยเอ้า ไปบ้านในเบิร์ตกันแล้วกัน
เพราะว่าท่านเจ้าวาดบอกว่าอยู่หลังวัดนี่ไปถึงก็เจอจริงนะครับ
ในเบิร์ตนอนหลับอยู่หน้าบ้านในเบิร์ตพอ เห็นคุณนัทพงศ
ว่าเป็นผู้สื่อข่าวก็โชว์ร่องรอยบวมช้ำที่ยังมีใต้คางกับตามใบหน้าให้ดูนะฮะ
แล้วก็บอกสั้นนะครับยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปทำร้าย
หรือว่าไปแกล้งเนรลูกของพระสาธิตเลยแต่พระสาธิตนี่แหละมาทำร้ายเขาก่อน
ส่วนที่ไม่ไม่ไปที่วัดหลายวันแล้วเนี่ยก็เพราะว่าไม่กล้าไป อืมกลัว
ไม่รู้ว่าพระสาธิตจะกลับมาที่วัดตอนไหน เลยไม่กล้าไปวัดเลย ค่ะ
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแล้วลูกเขาล้มเขาร้อง ลูกเขาตอนนั้นลูกไม่อยู่
พ่อเขามาเตะ แต่ก็คือเจ็บไหมตอนนี้เจ็บไหม ยังเจ็บอยู่
อายุสามสิบสองแล้วนะฮะค่ะอืมส่วนพ่อของนายเบิร์ตซึ่งอายุหกสิบเจ็ดนะครับ
บอกว่าลูกชายเขาป่วยพิการทางสมองเพราะว่าตอนที่อายุสามขวบ
เล่นกับเพื่อนแล้วพลาดหกล้มทีนี้ตอนหกล้มเนี่ยศีรษะไปถูกตะปูทิ่ม
ต้องผ่าตัดสมอง หลังจากนั้นก็มีอาการลักษณะแบบนี้มาตลอด ตั้งแต่สามขวบอะน่าสงสารนะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นตอนแรกพ่อไม่รู้นะ จนเบิร์ตเนี่ยกลับมาที่บ้านซึ่งเบิร์ตก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง ค่ะ
รู้เรื่องก็เพราะว่ามีมรรคนายกกับพระมาหาที่บ้านแล้วก็บอกว่าเบิร์ตอะ
ถูกพระสาธิตทำร้ายแล้วก็เปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดู
ถึงรู้เรื่องทั้งหมด ถามเบิร์ต เบิร์ตก็บอกว่า
ตอนนั้นก็นั่งเล่นอยู่กับเนรที่เป็นลูกของพระสาธิต
นั่งเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยความจริงนั่งอยู่แถวกุฏิ
ตามปกติกุฏิพระแถวนั้นเนรลูกของพระสาธิตมานั่งด้วย
อืมแล้วดึงกระเป๋าของเบิร์ตไปค่ะอ่าแล้วก็ยื้อแย่งกัน
สุดท้ายเบิร์ตก็กระชากระเป๋าคืนมา ทีเนี้ยการกระชากมันก็อาจจะลงจะแรง
อืมก็เสียหลักกัน อืม เนรก็ล้ม แล้วร้องไห้พระสาธิต
เห็นลูกเนรร้องไห้มาถึงก็เลยเนี่ยฮะวิ่งเข้ามาเลย

กลับมาปกติโดยสภาพที่ปกติไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่บอกอะไรเลย
คงเจ็บคงเจ็บมันหน้าก็ยังบวมอยู่
แล้วพ่อรู้ได้ไงครับว่าว่าว่าเบิร์ตโดนทำร้ายมา ก็มักทายกกับ
คนที่วัดต้องมาตาม หลวงพ่อเจ้าวาดให้มาตาม ครับ
แล้วก็มาถามมาถ่ายใช่ใช่ทีนี้เบิร์ตยอมเล่า
เล่ายังไงบ้างครับว่าไปโดนอะไรไปทำไอ้ท่าไหน
คือแบบว่าเล่นกับลูกเขาเป็นที่เป็นเนรเล็กเล็กอะทีนี้ไปดึงกระเป๋า
แล้วก็ดึงกระเป๋าแล้วก็ล้มกันแล้วก็ทางพระก็นึกว่า
ไปดันลูกเขาหรืออะไรในล้มก็แบบเส้นภาพที่เห็นคลิปไปเนี่ย
เตะไม่ยั้งเลย ทีนี้ทางครอบครัวพอเขารู้เรื่องก็เลยไปแจ้งความไว้
ที่สพสำโรงใต้นะครับตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนนะฮะ
ทางครอบครัวก็บอกว่าได้คุยกับทางพระสาธิตไปครั้งหนึ่งนะครับ
ก็บอกว่าถ้าจะให้แบบถอนแจ้งความแล้วก็ไม่ติดใจอะไรเนี่ยนะ
ก็ต้องศึกแล้วก็ย้ายออกจากพื้นที่วัดแห่งนี้ไป ค่ะ
แต่ทางพระสาธิตเขาขอร้องครอบครัวของในเบิร์ตกลับมา ฟังเหตุผลนะ ผมว่ามันพีคมาก
เขาว่าไงคะ บอกว่าไม่อยากศึกไม่ขอศึกได้ไหมขอแค่ย้ายไปอยู่วัดอื่นแทนได้ไหม
เพื่อชดเชยความผิดที่เกิดขึ้นถอนแจ้งความแต่ว่าไม่ถึงขั้นศึกได้ไหม
ย้ายไปอยู่วัดอื่นได้ไหมเพราะ ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
หากถูกจับศึกไม่รู้จะไปประกอบอาชีพทำมาหากินอะไร
นี่ตกลงมาบวชพระเพื่ออะไร คือไม่ได้มาศึกษาพระธรรม
ไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไร ขอถอนแจ้งความโดยไม่ต้องศึกได้ไหม
เพราะถ้าศึกไม่รู้จะไปประกอบอาชีพอะไรเนื่องจากไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
คืออันนี้อาจจะเป็นจุดประสงค์ที่ผิดตั้งแต่ต้นที่เข้ามาบวชก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปนี้ขึ้นมา
แต่ทางครอบครัวของในเบิร์ตเขาก็ใจอ่อนนะเขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร
งั้นก็ไม่ไม่ดำเนินคดีอะไรก็ได้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยอมความได้หรือเปล่า

ใช่พอมันเป็นอาญาเนี่ยมันน่าจะยอมความไม่ได้
พอเป็นคดีปุ๊บเป็นพระสงฆ์แล้วมีคดีติดตัวก็ยังไงก็น่าจะต้องโดนศึก
ก็ทางครอบครัวในเบิร์ตบอกว่าก็คงต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนสพสำโรงใต้เรียกมา
แล้วก็คงจะได้ไปคุยกันอีกทีนึงว่ามันทางคดีแล้วมันจะต้องยังไงต่อ
แต่โดยทางพระแล้วเนี่ย การทำร้ายร่างกายผู้อื่นหรือว่าพระด้วยกันเองเนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นอาบัติอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ใช่อาบัติ ค่ะ
ราชิกถึงขั้นว่าต้องพ้นสภาพพ้นจากการเป็นสงฆ์ทันที
ก็ยังสามารถไปปรงอาบัติไว้ได้แต่ถ้าถูกจับกลุ่มดำเนินคดีเนี่ย

แล้วเข้าห้องคุมขังเนี่ยอันนี้ยังไงต้องศึกโดยทันทีอยู่แล้ว